เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่กันอย่างแข็งขันเลย
เพื่อที่จะตรวจสอบแล้วก็ปราบรามเรื่องของยาเสพติด
เขาได้ข่าวมาค่ะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นจะมามั่วสุมเสพยากันบริเวณหนึ่ง

ปรากฏว่าอยู่มีผู้ชายอีกคนนึงนะ

ไม่รู้อารามตกใจกลัวหรืออะไรไม่รู้ทำตัวไม่ถูก
พยายามจะหนีแต่หนีไม่รอดสุดท้าย
ตำรวจยังไม่ทันได้ถามอะไรเลยนะ
ตะโกนยกมือเลยบอกยิงผมเลยยิงผมให้ตายเลย

ตำรวจเขาก็เลยค้นตัวเจอยาบ้าเป็นพันเลยค่ะ
เล่าก่อนว่าจริงแล้วชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอเมืองอำนาจริง
เขานำกำลังชุดออกกวาดล้างยาเสพติดและอาทยากรรมในพื้นที่
มีสายแจ้งมาว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการลักลอบส่งมอบยาเสพติดที่บ้านดงสว่างนะ
ก็เลยนำกำลังไปดักซุ่มรอบบริเวณนั้นค่ะ
แล้วก็ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นจับกลุ่มเสพยาบ้ากันอยู่ในพงหญ้าพอดี

วัยรุ่นเห็นตำรวจปุ๊บก็หนีกันไปคนละทิศคนละทางแต่ก็ไม่รอดค่ะ
เจ้าหน้าที่ตามจับมาได้สองรายคือนายชูเกียรติศรีเมฆอายุยี่สิบสองปี
กับนายมนศิษย์เสนาเพ็งอายุสิบแปดปี
ของกลางที่ได้ก็มีอุปกรณ์เสพยารถจักรยานยนต์สามคัน
สองคนสารภาพสิ้นไส้เสพยาบ้าจริงเพราะโดนจับคาหนังคาเขา
ทีนี้จังหวะที่เขากำลังแบบควบคุมตัวอะไรกันอยู่เนี่ยนะคะ
นายประวิทย์ภัยจิตวัยสามสิบเจ็ดปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาค่ะผ่านมาเจอด่านเจ้าหน้าที่
ก็พยายามจะขี่หนีแต่รถเสียหลักล้มลงเองด้วยนะ
เสียหลักล้มลงเองเจ้าหน้าที่เห็นสภาพแบบนั้น
อ้าวมีพิรุธแล้วล่ะก็เลยเข้าไปควบคุมตัว
ยังไม่ทันได้ถามอะไรเลยค่ะนายประสิทธิ์ตะโกนขึ้นมาก่อนเลย
ยิงผมเลยยิงผมให้ตายเลยครับผมไม่อยากติดคุก
ผมซวยแล้วที่มาโดนจับเอ้าตำรวจยังไม่ทันถาม
บอกมาขนาดนี้เอาขอค้นตัวหน่อยก็แล้วกัน
เจอยาบ้าสองพันเมตรค่ะเจ้าหน้าที่ก็รวบตัวเลย
แล้วก็ตั้งข้อหาตั้งข้อหาวัยรุ่นก็คือ
ชูเกียจกับนายมนศิษย์ก่อนเป็นข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
หรือว่ายาบ้าส่วนนายประวิทย์เนี่ย
โดนทั้งข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
เมตรนี่คือเกินแน่นอนที่เขากฎหมายกำหนด
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายคือไม่ได้ซวยหรอกที่มาโดนจับ
คุณซวยตั้งแต่คุณเข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดแล้ว